ดเกินไปแล้วนะมันยังไงกันเนี่ย คือนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ไหมเนี่ยเป็นเพราะโอ้นี่เมียเงื้อมือเลยทำอย่าง
ลูกได้ยังไง นี่เด็กนะนี่ลูกนะเนี่ยโอ้โห เมียบอกไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้ หอบลูก โอ้โห

ประตูบ้านค่ะเพื่อจะได้ไม่ให้มีใครเข้ามาช่วย แต่จริงก่อน
รับเลยอะเอาตรงอะนะ รัก แต่ตอนนี้คำว่ารักก็ยื้อไม่ไหวแล้วค่ะ
คือต้องฝากเตือนไปถึงตัวสามีเขาอะนะครับว่าว่าอย่าคิดทำอีกนะครับคือไอ้ความรุนแรงเนี่ยใครก็ทำเป็นผมก็ทำเป็นทุกคนก็ทำเป็นหมดแหละครับอย่าไปคิดว่าตัวเองมันเก่งเหนือกฎหมายนะครับบ้านเมืองเรามีกฎหมายและยิ่งน้องเขากลัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพฤติกรรมยังจะใช้ความรุนแรงหรือมาทำร้าย

นั่นแน่มีหลายคลิปซะด้วย ตกลงยังไงคะ โยนไม่โยนคะ เพราะทุกคนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือคุณโยน คือ
ไม่ได้โทษตัวเองเลยโทษคนอื่นหมดเลย
ว่าภรรยาถูกสามีทำร้ายร่างกายจนมีแผลฟกช้ำ

ถ้าหากว่าผลออกมาว่าต้องรักษาตัวเกิน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย
ในสำนวนจะเขียนได้เลยว่าเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายจนสาหัสนะคะ อืม
คือวันนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายเฉย
ถ้าสามียอมรับสารภาพก็จะส่งฟ้องทันที
แต่ถ้าไม่ยอมรับก็ต้องรอผลตรวจอย่างละเอียด
ซึ่งก็จะไม่ค่อยเป็นผลดีกับผู้เสียหาย
เลยอยากให้รอเป็นผลรอผลตรวจก่อน

อาจจะเป็นข้อหาที่มันหนักขึ้น

ก็อาจจะเป็นผลดีกับภรรยามากกว่า

แล้วก็ขอต่อสู้คดีตามกฎหมายค่ะ

แต่ภรรยาคุณเองเนี่ยคุณก็อย่าไปโทษเลยนะเพราะว่านี่เธอก็ทนมาตั้งสามปีใช่ไหม
ก็แน่นอนเวลาผู้หญิงเขาทนเขาก็หวังว่าคุณจะดีขึ้นจะกลับตัวกลับใจ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเขาถึงต้องหนีไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น